พพระมหานคร ไปตามดนตรีก็ความ
แล้ว
เนาะเก้าอี้

ครับนะจะประชา

ในกะนะลูก ทำบุญ ตานิกโรติสัพ สังขาราอนิจจตินังทิตาวสาธาตุธรรมกติโวตานิกโรติสัพพามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณัง คัจฉามิ
กติเทเสวญาณิกโร